เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าระวังเดี๋ยวน้ำป่าจะไหลหลาก
นี่คือเขาปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
เห็นสภาพไหมอะ ใช่ มันน่ากลัวแบบนี้อะคุณผู้ชม น้ำแรงมาก อย่าไปใช่นะ น้ำแรง จะเข้าสะพาน
แล้วสีน้ำเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคือฝนตกหนักต่อเนื่องเลยช่วงนี้
เกิดน้ำป่าไหลหลากในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินถนนที่เชียงใหม่ค่ะ
แล้วมันเป็นตรงยอดดอยเนี่ยโอ้โหดูสิมีปริมาณน้ำสะสมน้ำฝนสะสมนะ
วัดได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตร
อุทยานก็เลยประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกลำทานลำห้วย
ทุกแห่งเลยในเขตอุทยานปิดชั่วคราวก่อน
แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำนะคะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่รุ่มริมห้วยที่น้ำไหลจากพื้นที่อุทยาน
ทั้งในอำเภอจอมทองอำเภอแม่แจ่มต้องระวังด้วยค่ะ
อาจจะเกิดภัยพิบัตินะคะ
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้าวานนี้เนี่ย
ไปเจอมวลน้ำอุทยานไหลลงสู่ลำน้ำแม่กลาง
แล้วก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน
มีบริเวณบ้านท่าโป่งบ้านนันทารามน้ำท่วมขัง
ดูสิการสัญจรไปมาก็ยากลำบากนะคะ
ส่วนในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มที่เชียงใหม่เนี่ย

ชาวบ้านเขาก็บอกว่าได้รับผลกระทบเหมือนกัน
เพราะว่าน้ำในลำน้ำแม่แจ่มมันเอ่อท้นล้นตลิ่ง
ท่วมบ้านเรือนท่วมถนนในหมู่บ้าน
ที่หมู่บ้านแพมตำบลช่างเคิ่งนะคะ
รถเล็กนี่สัญจรไปมาไม่ได้เลย
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งปิดเส้นทาง
ตรงสะพานข้ามลำน้ำแจ่มค่ะ
ระหว่างหมู่บ้านเจียงกับหมู่บ้านพุทธเอ็นที่ตำบลช่างเคิ่งนะคะ
ห้ามรถทุกชนิดผ่านเพราะว่าน้ำป่ามาแรง
แล้วมันข้ามสะพานมาระหว่างหมู่บ้านทัพกับหมู่บ้านป่าแดด
ก็ไม่สามารถใช้เส้นทางในการสัญจรได้
ดูสิมองไปนี่คือแบบเหมือนเป็นแม่น้ำใหญ่ๆอะคุณผู้ชม ใช่เออ
นอกจากนี้ก็ประกาศให้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำ

เพราะว่าโซนด้านเหนือของอำเภอแม่แจ่มเนี่ยฝนยังตกต่อเนื่อง
เอาใครที่อยู่ใกล้ริมน้ำตอนนี้ก็เน้นย้ำค่ะเร่งขนข้าวของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัยด้วย
เห็นไหมถนนโดนไหลมาท่วมแบบนี้หมดเลย